ไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ดราม่าแท็กซี่ด่าผู้โดยสาร

ปฏิเสธแถมข่มขู่และข่มขืน
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแส

เมื่อสักครู่นี้นั่งอ่านไลน์กันเมามันเลยคุณชูวิทย์

คือทุกครั้งที่ผมมีประสบการณ์เนี่ยท่านผู้ชมครับผมก็จะเอามาเขียน
ในช่วงที่ผมหาเสียงก็เรื่องการเมืองแบบหมานะครับ
ผมเข้าคุกผมก็เขียนเรื่องราวภายในคุก
ทีนี้คุณมินครับกรมราชธรรมเขาเป็นห่วง
เขาห่วงว่าเดี๋ยวผมเขียนอะไรไปพาดพิง

ว่าให้กับอธิบดีกรมราชธรรมเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
คือก็เหมือนกับสังคมอื่นครับ

จะบอกว่ากรมราชธรรมทั้งหมดเป็นคนดีคงไม่ได้ นะครับ อืม
ผมเขียนเนี่ยเรื่องราวต่างก็เป็นกระจกสะท้อนให้เห็น
ว่าเรื่องราวภายในคุกเป็นยังไงนะครับ
อะไรที่ดีไม่ดีคือผมไม่ชม
และผมก็มีว่านะครับ
ชมก็ผมมีชมฮะโรงพยาบาลราชธานีเป็นภาพของข้าราชการดี

เจ้าหน้าที่บ้างละทั้ง หมอนะครับพยาบาลซึ่งเสียสละ
ส่วนที่ไม่ดีผมก็มีเขียนไว้นะครับ
ก็อย่าไปคิดมากเอาไว้อ่านไว้ปรับปรุงนะครับ

ผมเขียนนี่เลยว่าค่านวดเท่าไหร่
ค่าซักผ้าเท่าไหร่
มีค่าย้ายแดนค่าย้าย กองงานค่า ย้ายห้องนอน อ๋ออา

แม้กระทั่งนักโทษต่างชาติ
ซึ่งมาเอาเปรียบนะครับมาทำร้ายบ้านเมืองเรา
เอายาเสพติดมาขายแล้วยังเข้าคุก

ใช่นี่คุณชุวิตเคยพูด แล้ว อันนี้ผมก็ผมก็มีเขียนไว้นะครับ
หรือเส้นทางสู่อิสรภาพต่าง
ว่าจะออกยังไงจะทำตัวยังไง

นี่ครับคุณมิ้นเห็นไหมครับว่า
แดดเนี่ยที่ส่องผ่านกราฟิกตัวนี้ส่องไปข้างล่างนี่เป็นอะไรรู้ไหมฮะ
โทรศัพท์เหรอคะ โทรศัพท์มือถือครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือ

มือถือเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเรือนจำได้ยังไงครับคุณมิ้นครับนะครับ
บางคนก็บอกโยนเข้าไปบางคนก็บอกใช้โดรนนะครับ
ผมบอกไม่ใช่หรอกครับมันหิ้วเข้าไปนะครับ
หิ้วเข้าไปดื้อ นั่นแหละหิ้วเข้าไปแล้วใครหิ้วได้ล่ะครับ
เรื่องราวต่างเหล่านี้เนี่ยผมถือว่าเป็นประโยชน์กับสาธารณชน
อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะ
ของเราจะไปกระทบกระเทือนกับคนโน้นคนนี้นะครับ
ไม่ใช่เลยสิ่งที่เขียนเนี่ยผมถือว่าเป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์กับสังคมคนที่อ่านก็จะกลัว
ไม่กล้ากระทำความผิด ไม่กล้าที่จะไปแผ่วพานกับคุก
ไปทำผิดกฎหมาย ส่วนทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้อ่านเอาไว้ปรับปรุงนะครับ
อย่าลืมนะครับว่าผมก็เคยอยู่ในสภา งบประมาณต่าง
คืออยากจะเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่าถ้าท่านอาจจะไม่เชื่อนะครับ
แต่มันเป็นเรื่องจริงเงินหมื่นกว่าล้านครับ

คุณชุวิตเคยแจกแจงให้ฟังแล้วว่ามันใช้เงินเยอะมาก
ในการที่จะดูแลนักโทษทั้งจะเป็นนักโทษไทยนักโทษต่างชาติ
รวมถึงที่จะใช้พัฒนาเรือนจำต่างๆ หลายร้อยเรือนจำในประเทศไทย
บาทต่อวัน ห้าสิบเจ็ด บาทต่อวันอาหารสามมื้อ
งบประมาณที่กรมราชธรรมต้องจัดไว้นั่นน่ะ
หมื่นกว่าล้านครับต่อปีนะครับหมื่นกว่าล้าน
หมื่นกว่าล้านนี่ก็มาจากภาษีอากรนี่ครับที่จะไปเลี้ยงคนคุก
ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติสามแสนกว่าคน
กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเป็นนักโทษยาเสพติด
ถามว่าเราจะแก้ไขปัญหาต่างเหล่านี้ยังไงครับ
อาจจะมีกฎหมายเรื่องการกักขังแทนการจำคุก
ถ้ากรณีที่เป็นโทษน้อยๆ โทษที่ไม่หนักและเป็นโทษความผิดครั้งแรกนะ ครับ อา ค่ะ
หรือจะมีกำไรที่ใส่แบบอเมริกาใส่แล้วจับ ให้อยู่แต่ ในบ้าน กัก บริเวณใน บ้าน
ลักษณะแบบนี้ซึ่งอาจจะประหยัดงบประมาณของกรมราชธรรม
ผมมีเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็เรียบเรียงไว้นะครับ
ในหลายเรื่องคือ ผมไม่อยากให้คนคิดมากนะครับอ่านแล้วก็
บางทีอาจจะเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะเอาเขามาแฉ
ตำหนิเขาไปว่าเขาหรือเปล่า?
ของมันก็ต้องตำหนิบ้างครับจะไปชมเสียทุกเรื่องเนี่ยมันก็คงไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจว่าผมแหมออกมาปุ๊บผมไปเขียนเล่าเรื่องในเรื่องนั้น
ก็เรื่องแดนสนทยาใครก็อยากจะรู้
กำลังจะบอกว่าคือคนไม่เคยติดมันไม่รู้จริงนะคุณผู้ชม
ข้างในเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่เคยเข้าไปอยู่

ซึ่งพออ่านแล้วบางทีอาจจะได้เตือนสติว่าเออก็อย่าเข้าไปอยู่เลย

คนดังติดคุกไม่ใช่ไม่มี
ถูกไหมครับเมื่อปีที่ผ่านมามีทั้งอดีตรัฐมนตรี
มีคนต่างไปติดคุกผมก็มีเขียนไว้ครับว่า
คนดังติดคุกแล้วคนดังติดคุกเนี่ย
เร็วนี้ก็มีอีกแล้ว อ่าที่ผ่านไปนะ
ตผู้ว่าเนี่ยแหละอดีตผู้ว่าตตเนี่ย
ติดพร้อมลูกนี่ก็มีนะครับ
คือการเขียนสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ย
เป็นสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนให้เห็นภาพในเรือนจำนะครับ
คดีหมื่นปีนี่แหละครับคดีหมื่นปี
ผมเพิ่งเขียนประโยคว่าคดีหมื่นปี
ก็มีให้เห็นแล้ว มีให้เห็นก็เพิ่งมีหยกแล้วครับ
คดียูฟันที่โดนไปสองพันสามร้อยกว่ากรัม
กรรมละห้าปีโดนไปหมื่นกว่าปี นะครับ ค่ะ
แต่สูงสุดก็คือยี่สิบปี
รายละเอียดต่างเหล่านี้มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้
คุณชุวิตแล้วนี่กรมราชธรรมเขาเขาอ่านกันยัง?
คืออย่างนี้ครับผมจะนำเอาไปให้ท่านอธิบดีกรมราชธรรมนะครับอ่า
ผมจะนำไปให้ผู้บัญชาการเรือนจำทั่วประเทศ
ผมจะส่งไปให้แล้วไม่คิดสตางค์

ไม่ต้องเสียเงินซื้ออย่าไปเอางบประมาณอะไร

แล้วก็ส่งไปให้แล้วสามที่ อ๋อเหรอคะที่ไหนบ้าง
ที่ชัยภูมิแล้วก็ที่โคราช นะครับ อ๋อ

อันนี้มีความผูกพันเป็นพิเศษไหมคะ ไม่มีครับ

ก็เลยส่งไปให้ส่งปรายศนีย์ไปให้ท่านแล้วนะฮะ
ท่านผู้บัญชาการเรือนจำที่โคราชนะฮะ

แล้วก็ผู้บัญชากรรมที่ชายภูมินะครับ

ส่วนเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นเนี่ย

เดี๋ยวมันมีเรามีเรื่องอะไรจะคุยต่อ
แท็กซี่นี่ดูแล้วเหมือนว่าแปลกนะ

มาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเบรกหน้าครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมเบรกนี้ต้องคุยกันถึงเรื่องของแท็กซี่หน่อยเพราะว่าตั้งแต่เกิดประเด็น แท็กซี่ Uber ขึ้นมาเนี่ย up level ขึ้นเรื่อยๆสำหรับ ครับ ครับ
ล่าสุดนี่เลยคุณบอยทะกลเกียรติ เขาบอกว่าพาดหัว เอาอีก
มันก็ต้องต้องมองทั้งสองฝ่ายนะครับ เอ่อเวลาเรียกเนี่ย อ่า
ซี่ถ้าเขาบอกว่าบริเวณที่เขาห้ามจอด

ซอยสุขุมวิทสามสามเนี่ยมันก็อยู่ใกล้บ้านผม
อ๋อเหรอคะ ครับก็เวลาทางเลี้ยวเนี่ยรถมันติด
สามเนี่ยหรือว่าซอยแดงอุดมสุขุมวิทสามสิบสามเนี่ยรถติดครับ
แล้วเวลาเลี้ยวเนี่ยก็อาจจะมีป้ายอะไรนะ
ขาวแดง ห้ามจอดนะครับยังไม่ได้เรียกนะ ขาวแดง
คือหมายความเรียกแล้วยังไม่จอดยังไม่ได้ต่อลองกัน
ดังนั้นแท็กซี่เนี่ยก็บอกว่าตรงนี้ห้ามจอด
ที่คุณบอยเรียกเนี่ยแล้วก็ใจร้อนเกินไป
ก็ไปอะไรล่ะไปทุบรถหรือไปเตะรถเขา

คือคลิปที่ออกมาในโลกออนไลน์เผื่อใครยังไม่เห็นนะคะ
ก็คือเป็นคลิปที่เหมือนคุณบอยมีปากเสียงกับรถแท็กซี่
ทำนองว่าเรียกเนี่ยคลิปนี้เรียกแล้วรถไม่ไป
ซึ่งคันนี้คันที่สามไง คุณบอยก็เลยไม่ไหวแล้วนะ นะครับ
อารมณ์เสีย อารมณ์เสียก็เลย
คุณบอยใช้คำว่าผมก็เลยใช้เท้าในการสะกิดเรียกเขา
เพราะว่าถ้าใช้มือก็กลัวว่าเดี๋ยวมันรถชนเดี๋ยวอุบัติเหตุอะไรยังไง
ก็มากไปใช้เท้าเลยนะ ใช้เท้าเรียกแท็กซี่แท็กซี่ไม่จอด ใช่ ไม่จอด
แล้วเขาให้เหตุผลว่า ตรงนั้นมันเป็นเส้นขาวแดงเขาจอดไม่ได้ มันห้ามจอดว่า ห้าม จอด
ซึ่งในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมดูเห็นเห็นชัดนะ ว่าเป็น ขาวแด เห็นว่า ขาวแดง

ถึงบอกว่าต้องฟัง สองฝั่ง เพราะว่าเพราะว่าจอดไม่ได้

เขาบอกใช้คำว่าสะกิดแต่สะกิดจนบุบเลยนะ แท็กซี่ก็ออกมา
ซี่ก็ได้ออกมาถามว่าเอ๊ะมาเตะรถผมทำไม

เขานึกว่าทุบตอนแรกแท็กซี่ออกมาให้การบอกว่าทุบ
อย่างนี้มันยิงกันดีกว่าอย่างนั้นหรือเปล่า

จ่ายเงินตอนแรกเนี่ยข่าวออกมาบอกว่า
แท็กซี่รีดคุณบอย หนึ่งพัน บาท
แต่แท็กซี่เขาบอกว่าผมไม่ได้รีดเขาให้เอง
คือเหมือนเจรจากันคุณบอยเองยอมรับไงว่า
ทำรถเขาเสียหายอาจจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่

รถก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่ตกใจนะครับ
ออกมาถามว่าเอามามาเตะรถผมทำไม

ทางนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเอองั้นจ่ายค่าเสียหายให้

หลายครั้งหลายคราที่เราได้ยินอยู่บ่อย

แล้วก็เรื่องก่อนหน้านี้ก็เป็นเท็กซี่ที่ไป
ข่มขืนสาวพม่า

แล้วออกมาตอนกี่โมงนะตีห้าครึ่งหกโมง

และที่สำคัญคืออยู่ใจกลางกรุงเทพ

แต่ว่าแท็กซี่ก็จะชวนมาให้มานั่งหน้า

จะขอให้จะข่มขืน

ผู้หญิงคนนี้ก็มีไหวพลิบคงบอกว่าเออมีประจำเดือน

ปากกับอวัยวะเพศนะครับ
ก็ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็กัดนะฮะ

ไปตรวจแล้วก็ไม่ใช่แท็กซี่ที่ขับ

ตอนนี้ก็กำลังหาตัวแท็กซี่อยู่

อย่างนี้เป็นภัยสังคมแท้

ผู้หญิงที่ทำงานกลางค่ำกลางคืน
กลับบ้านหรือว่ากะที่แบบว่าเลิกนะครับ

หรือว่างานบางอาชีพเนี่ย
ที่เขาต้องเลิกตอนดึกตอนเช้า
หรือว่าออกไปทำงานแต่เช้าตรู่

เนี่ยนะพี่คนนี้กำลังขับไปอยู่นะ

คือผมก็ไม่ได้ว่าไปว่าแท็กซี่ทุกท่านนะ
เพราะว่ามีเท็กซี่คนหลังที่ไปเจอ

เป็นแท็กซี่พลเมืองดีที่ไปช่วยนะครับ
ผมดูแล้วเอ๊ะมันอูเบอร์นี่จ้างมาหรือเปล่า

มันชักสงสัยครับเพราะว่าข่าวแท็กซี่เนี่ย

ซี่ไม่รับผู้โดยสารแท็กซี่ด่าผู้โดยสาร
หรือแท็กซี่ผู้หญิงนี่แม้กระทั่งผู้หญิงยังเอาเลย
อันนี้น่ากลัวจริงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ

วนกลับมาแล้วก็อ้อมกลับมา

ผู้โดยสารเขาก็ถามแล้วในรถคันนั้นเนี่ยมีเด็ก
มีคนสูง วัย แล้วก็เป็นผู้หญิงเนี่ยแล้ว ดูสิ

แต่เห็นเขาบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิต

คนนี้แหละ อย่างนี้มีประวัติอาชญากรรมไหม

ทางกรมการขนส่งทางบกเขาออกกระจายถึงสหกรณ์แท็กซี่
สหกรณ์แล้วว่าไม่ให้ผู้หญิงคนนี้ขับแท็กซี่อีก

โดนปรับไปแล้ว ก็ปรับ แค่ปรับเนี่ยนะ
ก็ต้องปรับแล้วก็ลงโทษทางวินัยพักใบอนุญาตอะไรอย่างนี้

แท็กซี่ที่จะพาไปข่มขืนแล้วบอกว่าไม่ได้ขับ

เรื่องนี้เป็นปัญหาหลายครั้งแล้วคือการขับแทน
ซี่เนี่ยจะมีอู่และแท็กซี่ก็จะมีกะนะครับ
ทุกสี่โมงเย็นก็จะเปลี่ยนกะแล้วครับ

ชั่วโมงขับกะกลางวันสิบสองชั่วโมงขับกะกลางคืนหนึ่ง
แท็กซี่เนี่ยจะต้องขับโดยเป็นคนขับกับบัตรเนี่ยจะต้องตรงกัน

ข้อที่สองเนี่ยแท็กซี่ทุกคนต้องตรวจประวัติอาชญากรรม
ประวัตินี้ก็อาจจะมีขึ้นที่ตำรวจเสียร้อยบาทนะครับ
เสียร้อยบาทแล้วไปตรวจที่ตำรวจเนี่ย

บัตรกับคนขับต้องตรงกัน
จะต้องมีทะเบียนประวัติอาทยากรรม
ถึงบอกล่ะครับว่าไอ้อูเบอร์เนี่ยนะครับ
คนก็ถึงบอกว่าอูเบอร์ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะต้องเข้าใจนะครับว่า
ซี่บ้านเรานี่ก็สารพัดสีด้วยนะครับ

คุณมิ้นไปต่างประเทศท่านผู้ชมไปต่างประเทศ
จะไปญี่ปุ่นจะไปอเมริกา

แล้วก็จะเขียนตัวเลขชัดเจนเลยครับตัวใหญ่

แต่ที่กรุงเทพนี่แหละครับมีกี่สีครับ
เหลืองเขียวชมพูแดงส้ม ฟ้า ไม่รู้ครับ

ดังนี้ก็เป็นเรื่องที่มีปัญหาปวดเสียนเวียนก้าวมาก
ในการจำแท็กซี่ต้องจำทะเบียนอย่างเดียว

ก็หวังว่าเร็วนี้เขาคงจะมีการปรับปรุงมึง
หวังว่าก็เห็นบอกว่าใช่กรมขนส่งเองก็รับเรื่องไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ก็คือต้องรอดูเพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิด
มันถูกร้องเรียนมาเรื่อย

อย่างผู้หญิงคนที่คนขับแท็กซี่เนี่ยรอซะเงียบนะเดี๋ยวมาขับอีก

หรือว่าทำร้ายผู้โดยสารนะครับ

ควรจะส่งกระจายไปให้อู่ต่าง
เพื่อไม่ให้ขับมีชื่อมีหน้ามีนามสกุลเนี่ย
จะได้สากรต่างเขาจะได้ไม่รับมาขับ
กรมการขนส่งเขาบอกเขาทำแล้วกรณีผู้หญิงคนนี้
แต่ว่าสหกรณ์อันนี้ดันรับไป
นี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอนะคุณผู้ชมบอกว่า
อยากให้มีแท็กซี่สีขาวคือเป็นผู้หญิงขับ
เพื่อสตรีและคนชาราและเด็กอะไรแบบนี้

ครับเดี๋ยวนี้มีนะครับมีมีแท็กซี่นะฮะ
ที่เขาเป็นสีเหลืองผมไม่ต้องไปบอกชื่อนะ
ว่าของใครรู้สึกว่าจะเป็นใช้เป็นแท็กซี่ใหม่ด้วยอา
แล้วก็ใช้ใช้คนขับที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ
แต่งตัวดีด้วยเพราะฉะนั้นมีทางเลือกนะครับ
มีทางเลือกหลายทางแต่อาจจะไม่เพียงพอ
ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยรถติดอันดับโลกครับ
ติดอันดับหนึ่งจริง ปวดหัวมันติดจริง ๆ ครับ มันติดจริง
คนที่ขับแท็กซี่เนี่ยในบางบริเวณก็ไม่มี
ผมไปกับคุณมิ้นที่สาธรณ์นั้นนั่งเป็นชั่วโมง
ก็ยังไม่มีแท็กซี่มีอยู่สามคัน นะครับใช่ค่ะ

ผู้โดยสารต้องลุ้นเอาว่าเป็นตาดีได้ตาร้ายเสียเลยก็แล้วกันเนอะ

ทีนี้เอามาเรื่องสำคัญเกินไว้หน่อยนะครับ
กำลังจะมีชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสาม
หลังจากมี หกสิบทับหนึ่ง แล้ว หก สิบทับสอง แล้ว นะตอนนี้ที่ลาวก็มีครับ ลาวเนี่ยเขาจับท้าวศรีสุข ใช่ค่ะ อา ใช่
ท้าวศรีศุกร์เนี่ยหรือในอะไรนะ

ลาวก็เป็นเครือข่ายในชัยชนะที่โดนจับที่ไทย

นะครับเท้าศรีศุกร์นั่นเป็น ลาวไฮโซ
เป็นไฮโซคือต้องบอกว่าเขาบอกว่าเป็นคนในสังคมชั้นสูงของลาว
คนรู้จักเยอะแล้วก็ตอนช่วงที่ไซสนะโดนจับเนี่ย
เขามีภาพคู่กันคือเหมือนสนิทสนมกัน
แล้วก็มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงในเรื่องของอ่า
เรื่องของยาเสพติดขบวนการค้ายาเสพติด
ทำรถขายรถซุปเปอร์คาร์นะครับ
มีคอกม้านะครับมีชีวิตหรู

อยู่ในแวดวงไฮโซของลาวนะครับ
ทีนี้ทางลาวจับเนี่ยทางไทยสามารถที่จะไปขอตัวมาดำเนินคดีทางไทยได้บ้างไหม
เรื่องนี้เขาบอกว่าไปประสานอยู่แต่ดูเหมือนจะขอตัวมาดำเนินคดีเนี่ยยังไม่ได้
แต่ว่าภายในสัปดาห์หน้ามั้งคะที่ทางเจ้าหน้าที่จะขอไปฟังการสืบสวนที่ลาวด้วย
ฟังคงจะมีการร่วมมือกันระหว่างไทยกับลาว
แต่ที่ประการสำคัญคือประเทศไทยยังไม่ได้ออกหมายจับ นี่ว่ายังไม่ได้ออกหมายจับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขอตัวอะไรเขาหรอกครับใช่ค่ะ
ดังนั้นต้องให้สารออกหมายจับก่อนการออกหมายจับสารก็ต้องพิจารณาถึงหลักฐาน ที่ตำรวจจะมีนะครับใช่ค่ะ
ถามว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงไหมระหว่างนายไซสนะกับท้าวศรีศุกร์
ถ้ามีสารออกหมายจับก็สามารถเอาหมายจับไปแสดงที่ลาวและ ขอตัวมาดำเนินคดีได้อืม
ในขณะนี้ก็แค่ไทยเนี่ยไปร่วมฟังการสอบปากคำกับลาว เท่านั้นนะครับ ค่ะ
และเรื่องนี้มันยังโยงมาอีกครับเพราะนายไซสนะเนี่ยโยงมาถึงเรื่องของ ว่าวันก่อนนี้คุณแพทใช่ไหม ใช่ค่ะ
คุณแพทย์ณปภา คือเรื่องนี้ผมเคยบอกแล้วครับว่าคุณมินการต่อสู้ความ ด้วยความจริง ดีที่สุดครับ
ผมก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว คือวิธีการที่เราจะเวลาไปให้ปากคำที่ตำรวจเนี่ย มันมีวิธีอย่างนี้ครับ ค่ะ
บางคนบอกว่าอย่าไปอย่าไปพูดอะไรเยอะนะ เออคือหลายคนกังวลว่าพูดเยอะมัดตัวเอง
ทีนี้ผู้ชมต้องฟังดีๆนะครับเมื่อเราถูกหมายหมายความว่าตำรวจออกหมายเรียกนะครับ
ให้เราไปให้ปากคำหรือว่าเรายังไม่ได้ให้ปากคำเราเป็นพยานตำรวจก็ยังพิจารณาอยู่ไม่รู้จะเป็นยังไง
ขอฟังที่เราให้การก่อน อ่าตรงนี้ นะตรงนี้สำคัญนะเมื่อเราไปก็มักจะมีพลายกระซิบละครับ อ๋ อ
เช่นอาจจะเป็นทนายนะฮะผมก็ไม่ได้ว่าทนายทุกคนแต่มีทนายบอกอย่าไปให้ปากคำ
ให้บอกว่าจะไปให้ปากคำชั้นศาล อ๋ออันนี้ได้ยินบ่อยมาก
อันนี้มันอันตรายนะครับเพราะบางเรื่องเนี่ยเราสามารถที่จะพูดนะครับเพื่อให้ปากคำ
และสิ่งที่ให้ปากคำนั้นจะเอาไปใช้ในการพิจารณาสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ดังนั้นถ้าเราไม่พูดเสียเลยเนี่ยคุณมิ้นเราบอกว่าเราไปให้การชั้นศาล
ก็กลายเป็นว่าเราต้องไปต่อสู้ในชั้นศาล

ก็อาจจะโดนครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่แก้ตัวอะไรนี่ครับตำรวจก็ไม่รู้จะเอาอะไรไป
ก็ต้องส่งตัวฟ้องดังนั้นเวลาที่ไปสู้ที่ชั้นศาลเนี่ยมันอันตรายนะครับ
ดังนั้นบางคนก็ต้องเลือกเอาระหว่างจะให้การที่ตำรวจ
การให้การนั้นก็ควรจะให้การด้วยความเป็นจริง
เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังครับว่าคุณแพทย์เนี่ยเดินถูกทางอย่างไรนะครับ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เบรกนี้มายืนยันกันหน่อยสำหรับทฤษฎีความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและไม่ทำให้ใครตาย
คืออย่างนี้ครับเวลาเราต่อสู้ในกระบวนการทางกฎหมาย
ไม่ว่าชั้นตำรวจก็ดีอายการศาลก็ดี
สิ่งที่เราพูดนั้นจะถูกบันทึกไว้ ค่ะ
สมมุติเราพูดไม่จริงแล้วกันเราพูดโกหกนะครับ
เราก็ต้องโกหกไปเรื่อยๆแหละครับเพราะถ้าเราพูดโกหกมันก็ต้องมีหลักฐานผูกพันว่า เราโกหกนะครับ อ๋ อ
กรณีของคุณแพทณปภาที่เป็นภรรยาคุณเบนซ์เลซิ่งนั่น แรกๆคุณแพทก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเงินล้านเก้านี่ ค่ะ

ทำมาหากินมา ไปออกรายการ มานะครับใช่ อืม
หรือว่าไปนู่นไปนี่มาตำรวจก็ต้องสืบสาวไปอีกแล้วครับ
ประการที่สองนั้นรับเงินมาจากใคร
รายการไหนเท่าไหร่และก็มีเสียภาษีไหม
มีใบเสร็จรับไหมหรือว่ามีใบรับเงินไหม
ออกช่วงไหนวันไหนคือจะไปโกหกตลอดเนี่ยมันคงลำบาก
ที่สำคัญก็คือไอ้เงินหนึ่งล้านเก้าเนี่ยฟังดีๆนะครับท่านผู้ชมครับ
ล้านเก้าแสนบาทเนี่ยถ้าเป็นเงินสดเนี่ยคือไม่เกินสองล้าน
ปปงเขาไม่ได้กำหนด
หมายความว่าถ้ามีเงินสดไปผ่านในธนาคารเป็นเงินสดนะครับ
จะฝากจะถอนเกินสองล้านบาท
จะต้องบันทึกทำธุรกรรมทางการเงินแจ้งปปง.
ดังนั้นนะฮะสมมุติว่าถ้าผมเนี่ยจะโอนเงินสดไปให้ใคร
ผมก็จะต้องโอนต่ำกว่าสองล้านเช่นล้านเก้า
ดังนั้นตัวเลขตัวนี้แหละครับเป็นตัวเลขคลาสสิกที่สุดครับ
ไม่มีใครโอนสองล้านขึ้นไปมันโอนล้าน
สมมุติผมจะโอนสี่ล้านผมก็แบ่งออกมาเป็นล้านเก้า
ล้านเก้าแล้วก็ที่เหลือก็ตัดเศษไป
ดังนั้นกรณีของคุณแพทย์เนี่ย

เพราะว่าอันนี้ล่ะปปงระบุชัดที่ธนาคาร
ธนาคารจะมีกำหนดการเลยครับว่า

หมายความว่าก็ต้องมีแบบฟอร์มเขียนล่ะครับ
ว่า ใช้เงิน ไปเกิน สองคือ เป็นเงินสดเท่านั้น นะครับเพื่อเพราะเหตุนี้แหละครับโอน ไปไหน ทำอะไ ร อ๋ อ
นี่ในกรณีของคุณแพทย์เนี่ยหลังแกก็คิดว่าเอ๊ะรับดีกว่า
ว่าไอ้เงินล้านเก้าเนี่ยมาจากคุณ

สามีให้ภรรยานี่เรื่องแปลกไหม

ถ้าตามกฎหมาย ถูกต้องไหมครับด้วยความเสน่หา
คือสามีให้ภรรยาหรือลูกให้พ่อแม่
ก็เรื่องปกติ เป็นเรื่องความกระตันยู
ในสังคมไทยเรื่องพวกนี้เนี่ยมันให้ได้นะครับ
ดังนั้นกรณีที่คุณแพทย์รับว่าเอามาจากคุณเบ้น
แต่ไม่ทราบหรอกครับว่าเงินเนี่ยได้มาอย่างไร
อันนี้พอมีเหตุผลซึ่งอย่างนี้นะครับ
ถ้าสู้อย่างนี้หรือว่าให้การไว้อย่างนี้นะครับ
ในฐานะพยานก็มีโอกาสที่จะรอดสูง

หลังจากที่ฟังคำให้ปากคำของคุณแพทย์
บอกว่าเงินล้านเก้าเนี่ยเป็นคุณเบ้นโอนมาให้
แล้วเธอก็โอนคืนไปสี่แสนเหลือล้านห้า
ก็ยินดีให้ตำรวจอายัดล้านห้านี้ไปตรวจสอบ
ตำรวจเขาก็บอกว่าฟังแล้วก็ไม่ดูมีพิรุษ

ก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องเรียกคุณแพทย์มาสอบสวนอีกแล้ว
ทีนี้ผมลองยกตัวอย่างนะ

คุณเบ้นนะฮะในกรณีเดียวกัน
ผมไม่ทราบหรอกครับว่าไหนเป็นเรื่องจริงเรื่องไม่จริงนะครับ

ยกตัวอย่างว่าในกรณีถ้าเกิดคุณเบ้นไปรับว่า
เออไอ้ไอ้รถลาโมกินี่คันนี้

ผมผมก็ไม่รู้หรอกครับแหมมีรถ ลาโมกินี่ซุปเปอร์คาร์

ใครจะไม่อยากได้ เท่ด้วยนะแต่ผมไม่รู้หรอกครับ เท่จะตาย
ว่าเขาเอาเงินมาจากไหนแต่เขาเอามาฝากไว้ที่ผม
อย่างนี้ดูแล้วมันจะมีเหตุผลไหม
คือถ้าเกิดสู้ด้วยความจริงพูดความจริงถ้าเป็นแบบนี้
หรือไม่ถ้าเกิดไปบอกว่ากู้เงินมานะครับ
ถ้าผู้กู้เงินมาตำรวจจะถามต่อแล้วครับ
กู้มาจากใครแล้วกู้มาเท่าไหร่แล้วทำสัญญาหรือเปล่า
จ่ายดอกยังไง เห็นไหมครับ โอ้ยาวเลย
ผมถึงบอกว่ากระบวนการต่อสู้นั้นทางกฎหมายเนี่ย
มันมีหลักฐานมีพยานเพราะฉะนั้น
เรายึดหลักความจริงในการต่อสู้นี่ชนะครับ
และก็เป็นสิ่งที่ถ้าฟังแล้วเนี่ย
วินยูชนคนธรรมดาทำ ศาลก็จะ อาจจะ ลดโทษ
อาจจะมีเมตตาหรืออาจจะไม่ลงโทษ
สิ่งต่างเหล่านี้ถ้าเราไปพูดโกหกแล้ว
คุณมิ้นครับมันต้องโกหกไปเรื่อยไม่จบไม่สิ้นหรอกครับ

แล้วเวลาเจอแบบตำรวจเรียกสอบสวนทนายเอ่ย
หรือว่าคนรอบข้างเอ๋ยก็มักจะบอกว่า
อย่าพูดเยอะอย่าพูดอะไรเยอะพยายามพูดให้น้อยที่สุด ครับ

คือเราพูดให้น้อยแต่เราพูดความจริง
นี่ครับคือสิ่งที่คือพูดเยอะก็ไม่ใช่จะดี
แต่เราพูดน้อยหรือว่าพูดไม่ตรงความจริง

กรณีคุณแพทย์เนี่ยเดินถูกทางแล้ว
เมื่อให้การว่าหนึ่งล้านเก้าเนี่ยมาจากสามี
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าสามีเอามาจากไหน

เมื่อเอามาให้ก็รับไว้เพราะด้วยความเสน่หา

ก็ต้องหาความมั่นคงไว้

ผมถึงบอกว่าถ้าไปสู้ด้วยวิธีอื่น

รู้สึกว่าตำรวจเขาสั่งฟ้องนี่ครับนะครับ

ก็ต้องไปต้องไปพูดต่อแล้วครับ

ไปชี้แจงซินะครับว่า

เพราะก็รู้สึกว่าตำรวจจะไม่ค่อยเชื่อหรือยังไง

ผมคิดว่าเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ผมอยากจะเตือนสุภาพสตรี

เดี๋ยวนี้มันมีอาชีพแปลกนะครับ

แต่ตอนนี้เริ่มเป็นแบบแปลก
เพราะว่าคนมาที่ประเทศไทยเนี่ย

เขาไม่มีและมีน้อยมากครับ
ผมต้องพูดให้ฟังก่อนยกตัวอย่างเช่น
ก็คงอาจจะหน้าตาอาจจะสู้สาวไทยไม่ได้นะครับก็จะมีแมวมองล่ะครับค่ะ
ก็พูดง่ายว่าทำงานด้วยเที่ยวด้วย

หรืออาจจะสองอาทิตย์สามอาทิตย์เดือนหนึ่ง

คนไปสมัครก็จะต้องเสียสตางค์เสียก่อนนะครับ
การเสียสตางค์เช่นคอนแทรคอาจจะบอกว่า
รวมตัวเครื่องบินนะรวมที่พักฟรีนะ

สมมุติคิดแล้วกันว่า แปดหมื่น นะครับ
สุภาพสตรีที่คิดอยากจะไปทำงานก็ไม่มีสตางค์แปดหมื่นหรอกครับ
ก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องจ่ายสตังค์
ไปถึงนั่นไปทำงานแล้วตัดแปดหมื่นไปเรื่อย
สมมุติเราไป ทำงานได้ วันหนึ่งวันหนึ่งได้ห้าพันอ๋อ ค่อยๆ หักไ ป

หลังจาก แปดหมื่น แล้วเงินก็จะเป็นของเรา นะครับอืม
อาชีพที่เป็นท็อปฮิตนะครับผมบอกได้เลย
นวด นะครับ นวดครับใช่ โดนหลอกเยอะ มากนะคะ
นวดสองสปาครับนะครับสามบอกว่าไปเสิร์ฟร้านอาหาร
ลักษณะอย่างนี้ มีหญิงไทยเนี่ยหลงเชื่อ
แล้วก็ไปทำงานในประเทศมาเลเซียประเทศสิงคโปร์เป็นจำนวนมาก
และมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกหลอกครับ
ใช่ค่ะอ่านข่าวเยอะมากส่วนใหญ่อาจบอกว่าจะไปทำงานหนวด
ไปทำงานเสิร์ฟสุดท้ายโดนหลอกไปขายบริการ
เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาตี
เพราะว่ามีคนร้องเรียนมา เยอะเช่นกันครับ อ๋อเหรอคะ คือเพิ่งเป็น
นายชูวิทย์ตีแสกหน้าในอีเมลนี่แหละครับ ร้อง เรียน เรื่องของการแล้วมันไม่ไม่ไม่ได้หยุดตรงนี้นะคุณวินนะตรงที่มาเลเซีย โอ้ใน ชีวิตเอา เรื่อง
ก็มีเรื่องเกี่ยวพันกับยาเสพติด
ในกระบวนการของผู้หญิงที่ไปทำงานในย่านของมาเลเซียด้วยซ้ำครับ

คุณชูวิตตีแน่นอนสำหรับประเด็นนี้
เพราะว่าเป็นประเด็นไม่ได้ไกลตัวเลย

โดนหลอกง่ายขึ้นใครจะเอาอะไรมาลง
เราก็ไม่รู้เลยว่านั่นคือตัวจริงของจริง

เพราะฉะนั้นอดใจรอเดี๋ยวเราต้องมาตีประเด็นนี้กัน
รวมถึงชูวิทย์เอาเรื่องยังคงเอาเรื่องได้ตลอดนะคะ
นิดนึงคุณชูวิทย์คนไลน์มาหน้าจอ
เรื่องของตกลงนั่งกระบะได้ไหม

ถ้ามีแคปเนี่ยนั่งหลังเนี่ยไม่มีเข็มขัด

ดังนั้นเขาก็ไม่ได้บังคับว่าต้องใส่เข็มขัด
ประการที่สองไอ้ที่นั่งหลังรถกระบะเนี่ย

หลังวันที่ห้าเมษานะครับท่านผู้ชมครับ

หลังวันที่ห้าเมษานั้นต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ
เขาจะมีเว้นวักให้ไหมในช่วงกลับสงกรานนะคุณมิ้น
คือถ้าช่วงสงกรานถ้าเล่นน้ำนะคุณผู้ชม
ถ้านั่งกระบะเพื่อเล่นน้ำสงกรานในช่วงในบริเวณที่ชุมชนแออัดหน่อย
มีคนเยอะหน่อยเพราะว่าทำความเร็วไม่ได้

แต่ถ้าเป็นโซนถนนที่รถสามารถใช้ความเร็วได้เนี่ยไม่ให้นั่ง

คือเขามีสมมุติเขามีรถคันเดียวคือกระบะ

ครับก็คงเป็นเรื่องที่จะต้องมาติดตามกันอีกทีนะครับ

แต่วันนี้สิ่งที่เราได้เห็นแล้วก็ได้ฟังกัน

ประเด็นที่มินชอบสุดคือเรื่องของความจริง
หลายคนชอบบอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย

วันนี้เชื่อว่าคนไทยได้ตาสว่างกันแล้วนะคะว่า
ความจริงนี่แหละที่จะทำให้เรารอด
คุณแพทย์นี่เป็นกรณีตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่า
ชัดเจน ที่สุดครับ การพูดความจริงยอมรับความจริง
สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้

จะเอาไปใช้ในการต่อสู้ทางกฎหมายต่อไป

มันก็จะเป็นหลักฐานบันทึกไว้ว่าเราพูดความจริงนะครับ
ถ้าเราไม่พูดความจริงเราพูดโกหกหรือว่าเราไม่ให้การ
ต่อไปเราก็ต้องไปให้การในชั้นศาลต่อไปนะครับ
หมายความว่ายิ่งสู้หนักเข้าไปเรื่อยนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณชุวิตบอกนะคุณผู้ชม
ความจริงยึดมั่นไว้นะคะ ตีแสกหน้าเองเราก็ตีแต่ความจริง

วันนี้ความจริงเป็นทางรอดของทุกคนนะคะคุณผู้ชม
ลองกลับไปคิดกันดูอีกทีนึงว่า
ในชีวิตต่อไปเราจะใช้ชีวิตอยู่บนความจริง
หรือว่าอยู่บนความหลอกลวงนะคะ

วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ